คู่นี้ว่าหวานแล้วนะเดี๋ยวดิฉันพาไปดูคู่ต่อไปกันดีกว่านะคะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นคู่ของผู้ประกาศสาวสวยนี่แหละ
คุณไบร์ทนะคะหลายคนเรียกน้องไบร์ทเรียกติดปาก
เราเองก็เรียกเขาติดปากเหมือนกันว่าน้องไบร์ท

ต้องบอกว่าเขาดูเป็นเคมีเดียวกันแบบเข้ากันกลมกล่อมมากเลยนะคุณผู้ชม
สำหรับน้องไบท์เนี่ยเขาอัพภาพคู่กันกับหนุ่มโต
แล้วบอกว่าบนเวทีในละครเวทีอบอุ่นขนาดไหน
ชีวิตจริงมากกว่านั้นเยอะค่ะ
อันนี้เป็นคลิปเก่าที่หลายคนแบบฮือฮากันไปแล้วในความน่ารักมุ้งมิ้งของคู่นี้นะคุณผู้ชมนะ
ต้องบอกเลยว่าเวลาน้อยเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคนะเพราะว่านักข่าวเรารู้กันอยู่แล้วเวลาทำมาหากินเนี่ย
โอ้โหทุกนาทีมีคุณค่าแล้วเวลาจะไปเจอเจอแฟนเนี่ยแทบจะไม่มีอยู่แล้วนะฮะ
บอกเลยว่าทั้งโตทั้งไบร์ทนะคะว่างจากภารกิจที่รัดตัวเมื่อไหร่ต่างฝ่ายก็จัดสรรหาเวลาไปเติมความหวานให้กันทันที
ล่าสุดเนี่ยไบรท์ไปส่งกำลังใจให้โตศักดิ์สิทธิ์แบบใกล้ชิดติดขอบเวทีเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่คุณโตนะคะ
โดดมารับงานละครเวทีค่ะซึ่งเธอเองบอกว่า

อัปเดตความหวานไปในตัวเลยค่ะ
ก็แบบว่าเรียกว่าช่วยกันทำมาหากินไงนะคะ

ส่วนอีกคนนึงก็บอกว่าช่วยกันโปรโมทโฆษณาค่ะ
ก็รู้ว่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตเขามากอะค่ะ
เพราะว่าเขาก็ไม่เคยเล่นละครเวทีมาก่อน
ก็อยากให้กำลังใจค่ะเท่าที่ทำได้
คือรู้ว่าเขาตั้งใจมากอะค่ะตั้งใจเต็มที่อะ

ดีเหมือนเดิมใช่ค่ะทำงานหนักทั้งคู่เลย

คือก็คุยโทรศัพท์กันเหมือนเดิมนะคะคุยไลน์คุยอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าแบบต่างคนต่างติดงานแต่ก็เข้าใจว่างานยุ่งทั้งคู่
ก็คอยส่งกำลังใจให้กันคอยบอกเต็มที่สู้
ถึงจะพูดแค่นี้ค่ะคุณผู้ชมแต่ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกดีๆเนี่ยมีให้กันตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะสำหรับคุณไบรท์และคุณโต
หลายคนบอกว่าเวลารัดตัวใช่เหรอจริงเหรอ
เห็นมีคลิปโมเมนต์หวานออกมาเรื่อยเลย

แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาให้แฟนทุกคนค่ะ
เฮ้ยใจเย็นไม่ต้องอิจฉามากขนาดนั้นนะคะ